เรื่องนี้ต้องชื่นชมกันหน่อยสองพี่น้องฮะ
พี่สาววัยสิบห้าน้องชายวัยสิบสี่

ไปช่วยยื้อชีวิตแล้วก็ช่วยชีวิตของคนที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะ
เขาว่าสายเลือดพ่อแรง
แรง เพราะพ่อเนี่ยเป็นอาสา

และลูกทั้งสองคนเนี่ยโอ้โหสายเลือดเข้มข้นคุณ
เลือดพ่อแรงก็ต้องเป็นอาสาช่วยเหลือคนเจ็บ
โลกโซเชียลเขาชื่นชมแล้วก็แชร์กันเยอะมากนะครับ
นี่น้องผู้หญิงน้องผู้หญิงเป็นพี่
คือนางสาวอภิชยะพาสุระจิตมงคลอายุสิบห้านะครับ
เป็นนักเรียนชั้นมสี่โรงเรียนสตรีนนทบุรี
ส่วนผู้ชายเป็นน้องฮะเด็กชายวัชิรวิทย์
พาสุรจิตมงคลอายุสิบสี่เป็นนักเรียนชั้นมสาม
โรงเรียนวัดเขมาพิระตารามนะฮะ
คือน้องทั้งสองคนน้ำใจงามจริง
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อขับรถไปส่งพวกหนูที่โรงเรียน
ระหว่างทางนะเห็นรถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุ
มีหญิงคนขี่ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาซ้าย
เห็นแล้วก็รีบบอกพ่อพ่อจอดก่อนค่ะจอดก่อน
เรื่องการช่วยชีวิตเป็นสิ่งสำคัญนะครับพ่อขา

และทีนี้ทั้งสามคนทั้งพ่อลูกสาวลูกชาย
ก็ลงไปช่วยเหลือประเมินอาการเบื้องต้น
โทรแจ้งกู้ภัยมาปฐมพยาบาล
ระหว่างนั้นนะตัวเด็กทั้งสองนักเรียนทั้งสอง
ก็ช่วยกันหยิบอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้แก่พ่อ

ในการนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
คุณผู้ชมอยากฟังเสียงน้องเขาไหมฮะ

เพราะว่าข้างหน้าผมมันมีรถรถเมย์อยู่
แต่พอรถเมย์เคลื่อนออกไปปุ๊บก็เห็น ป้าเขารถล้มอยู่
ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยครับ
ประเมินอาการผู้บาดเจ็บเบื้องต้นครับ
แล้วก็คอยรายงานว่าตอนนี้อาการคนเจ็บเป็นยังไงบ้าง
แล้วเราไปได้วิธีการกู้ภัยเรียนรู้มาจากที่ไหน
อบรมการอบรมต่างๆของการแพทย์ฉุกเฉินอะไรแบบนี้ค่ะของพวกสพชอะไร
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ของ

ต่างค่ะ แต่ละกิจกรรมที่เขาจะจัด นี่
กล้าเข้าไปช่วยคนเจ็บเนื่องจากพ่อเป็นอาสามูลที่

และเห็นคนเจ็บนอนอยู่บนถนนเนี่ย
พวกหนูพวกผมปล่อยผ่านไปไม่ได้
ช่วงโควิดระบาดนะต้องเรียนออนไลน์
พอว่างจากเรียนทั้งสองคนจะติดตามพ่อ
ออกช่วยเหลือคนเจ็บอยู่บ่อยครั้งนะฮะ
หรือหากมีการอบรมสอนวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น

แม่จะไปเข้าร่วมอบรมในทุกครั้งเลยคุณ
ทีนี้อาสาสมัครมูลที่ร่วมกับตันยู
ที่เป็นหน่วยกู้ชีพเข้าไปช่วยเหลือนะ
บอกว่าขณะเข้าเวรประจำจุดแยกติวานนท์เนี่ย
น้องผู้หญิงซึ่งเป็นลูกของอาสาคนหนึ่ง

ทีนี้พี่อาสาสมัครพี่วรวุฒิเนี่ย
ก็เลยพุ่งเลยขับรถกู้ภัย

แล้วก็มีน้องทั้งสองคนคอยช่วยเหลือหยิบส่งอุปกรณ์ให้
ก่อนจะนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้วนะครับ